คุณผู้ชมฮะมาดูเรื่องนี้กันหน่อยนะฮะ
แหม่หน้ารถแห่แทนที่จะมีความสุขฟังเพลงเต้นไปก็ได้นะครับ
แต่ปรากฏว่าตีกันอีกแล้ว
คุณผู้ชมและดูนะฟังเสียงประกาศของรถแห่นะ
ว่ารถแห่เขาประกาศขู่ไว้ว่ายังไงนะครับ
อย่าเดือของนะคะเด้ออย่าเดือของเด้อ
โดนรถแห้งเสียหายนะคะเด้อ คือนักเลงแท้บ้านโคกสง่าคือนักเลงแท้จ้า โอ้ยบ้านโคกสง่านักเลงพูด โอ้โห

นี่เขาบอกแบบนี้

ถ้าโดนรถแห่เมื่อไหร่นะคะเดอร์คาเดอร์

เป็นจำนวนเงินด้วยนะเผื่อตอนนั้นเนี่ยใครที่แบบหูดับสติหลุด

อ นะฮะ ตังค์ในกระเป๋ามีไหมนะ
เหมือนงานบุญทั่วไปเนาะเดี๋ยวนี้ วัดเขาก็ติดไว้แล้วนะ ใช่ ใช่

นี่ฮะงานบุญเจ้าภาพอยากให้ชาวบ้านมีความสุข

แต่รถแห่มาแหม่วัยรุ่นแหม่คึก
มาจากไหนก็ไม่รู้แทนที่จะเต้นธรรมดา

ส่วนใหญ่ก็เป็นเรื่องของวัยรุ่นเจ้าถิ่นต่างถิ่นอะไรเนี่ย
เมื่อกี้เห็นไหมมีการคว่างอะไรสักอย่างด้วยนะฮะ

ที่บ้านโคกสง่าในอำเภอโนนสะอาดจังหวัดอุดร
นะครับวัยรุ่นสองหมู่บ้านมาเจอกัน

มองไปมองมาไม่ได้จับคู่เต้นนะ

นักร้องในรถแห่ต้องพูดออกไมค์เตือน
เพราะเกรงว่าจะโดนรถเสียหายไปด้วยเด้อค่ะเด้อ

นี่ประเพณีทุกที่ทุกจังหวัดดันมีแบบนี้ทุกครั้งเลย
แนะเลยให้แจ้งตำรวจเมื่อตำรวจจับไปแล้ว
ก็ให้เรียกค่าเสียหายเป็นค่าจ้างรถแห่ไปเลย

เพราะว่าไม่งั้นคุณเจ้าภาพเขาเอารถแห่มาจัดใช่ไหม
เขาก็จ้างมาพอจ้างมาพอตีกันแบบนี้ก็ต้องยกเลิก
ยกเลิกแล้วใครเสียเงินไปเจ้าภาพ

ดังนั้นต้องมาเก็บเงินกับคนที่ตีกันเหล่านี้แหละนะครับ